มาเป็นดราม่าขึ้นรถเมย์เจอเบาะที่มันเพาะเห็ดเห็ดงอกออกมา
เนี่ยมันต้องเป็นราขนาดไหนเป็นเชื้อขนาดไหน
กระทั่งออกเป็นดอกเห็ดได้เนี่ย ใช่แล้วคือมันไม่ได้มีดอกเดียว
คือมันจะเป็นพุ่มเห็ดแบบนี้ค่ะดูแล้วก็ขนลุกเหมือนกัน
เพราะว่ากว่าที่จะเป็นเห็ดได้ คราบดำๆรา ต่างๆนี่ ครับเออ มันต้องสกปรกหมก
อะไรนะหมักหมมอยู่นานแค่ไหน แล้วคุณคิดดู
เวลาที่คุณจะลุกเกิดคุณนั่งเบาะนี้คุณ
ต้องจับตรงราวจับมันก็อยู่ใกล้ซะเหลือเกินกับเห็ดตรงนี้
แล้วถ้าคุณนั่งเบาะที่มันมีเห็ดขึ้นล่ะ
และนั่งพิงสบายใจเลยโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลย ใช่
แต่แต่แต่ใจเย็นก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
มีความคืบหน้าแล้วอันนี้เป็นภาพ before ครับ
ดู after หน่อยไหมล่ะ after เนี่ยเป็นยังไงเขาเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีเบาะเพาะเห็ดแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่
สมกรชี้แจงเห็นไหมอันนี้เปลี่ยนเรียบร้อย ครับ
โซเชียลแชร์ภาพกันเยอะแล้วทางขอสมก.
หรือว่าองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ยนะคะออกมาชี้แจง
บอกว่ากรณีสื่อสังคมออนไลน์แชร์ภาพนี้เนี่ย
ว่ามีเห็ดขึ้นที่เบาะรถโดยสารรถเมย์รถเมย์รถร้อนของขสมกเนี่ย
ตรวจสอบแล้วนะเป็นรถเมย์สายแปดสองพระประแดงบางลำพู
ตั้งแต่สี่โมงเย็นของเมื่อวานคือเปลี่ยนเบาะเลย
แล้วก็ตรวจเช็คจุดต่างๆให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน
เปลี่ยนแล้วใช่ไหมหรือว่าแค่เด็ดเห็ดออก

ถ้าเด็ดเห็ดออกอย่างเดียวมันจะมีเชื้อมันมีสปอร์อยู่ข้างในอยู่
เปลี่ยนแหละดูเบาะดูสีเบาะ หนังนะ

นิดหน่อย ใช่ สีเบาะต่างจากเดิม แต่ขอส เหรอ ผม ผมยังไม่ สบายใจนัก
ก็บอกว่าขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

กำชับบริษัทรับบริษัทเหมาซ่อมเนี่ย
ต้องตรวจสอบบำรุงรักษารถเมย์ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน

แล้วแหมพอมีการเปลี่ยนเบาะเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ทางเพจรถเมไทยแฟนคลับโพสต์ภาพ
นี่ถูกเปลี่ยนใหม่แล้วก็มีข้อความบอกด้วยนะ
หลังจากนี้สังเกตดีๆว่ามีเบาะรถคันไหนเห็ดขึ้นอีก
จะได้เด็ดเอามาทำแกงเห็ดผัดเห็ด

แต่จริงแล้วคุณหลายคนมันมองไปว่า
คือไม่ใช่แค่เห็ดขึ้นแล้วเอาออกแค่นั้นเอง

ความสกปรกอะไรต่างนานาเนี่ยมัน

นี่ขนาดไม่ใช่รถแอร์นะเป็นรถร้อน
แต่คือช่วงนี้บางทีฝนตกฝนสาดเข้ามาทั้งหน้าต่าง
มันก็อาจจะมีส่วนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ